ทีนี้มาดูเรื่องของโควิดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของตัวเลขทั้งผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิต

ผู้ติดเชื้อเพิ่มคือจำนวน ห้าพันห้าร้อยสามสิบสาม ราย
ก็แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อทั่วประเทศ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย
ติดเชื้อในเรือนจำ สี่สิบสี่ ราย
แล้วตัวเลขช่องสีเหลืองที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นยอดผู้เสียชีวิตที่สูงที่สุด
ตั้งแต่มีการแพร่ระบาดมาคือ ห้าสิบเจ็ด ราย
ยอดรวมผู้เสียชีวิตเนี่ยสะสมอยู่ที่ สองพันแปดสิบ รายแล้วนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ต้องดูช่องตัวเลขสีชมพูอ่อน
ตัวเลขที่รักษาหายแล้ววันนี้เนี่ย สามพันสองร้อยยี่สิบสาม รายนะคะ
ทีนี้คุณหมอคุณหมอธีรวัตรเหมจุธา
หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่เนี่ย
โพสต์ถึงเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การแพร่ระบาด
คุณเพราะว่าช่วงนี้ได้ยินมาบ่อยว่าเอ๊ะ
จุดที่เรายืนอยู่มันเรียกว่าระลอกสี่แล้วหรือยัง
บางคนบอกว่ามันเข้าสู่ระลอกสี่แล้ว

เราจะต้องเผชิญกับ สายพันธุ์เดลต้า
หรือสายพันธุ์อินเดียมันมีความเสี่ยง
แต่ทีนี้ค่ะทางคุณหมอธีรวัตรบอกนะคะ

เพราะว่าระลอกสามยังคุมไม่ได้
ตอนนี้มีเดลต้าเบต้า
น่าจะเรียกว่าระลอกสามเสริมพิเศษ
หรือระลอกสามชุดใหญ่ไฟกระพริบ
นี่ค่ะคือสิ่งที่คุณหมอธีรวัตรบอกนะคะ
ส่วนทางด้านหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบาดการหายใจ
ศิริราชพยาบาลอย่างคุณหมอนิธิพัฒน์ เจียนเจียรกุล

เกี่ยวกับมาตรการล็อกดาวน์แบบจำกัดขอบเขต
ผ่านมาสามวันยอดผู้ป่วยใช้เครื่องช่วยหายใจ
กับคนเสียชีวิตเนี่ยทำนิวไฮไม่หยุดเลยค่ะ
ซึ่งทางคุณหมอก็บอกนะคะว่าต้องเข้าใจก่อนว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้มันเป็นผลของการควบคุมโควิด

หรือยี้นั้นเนี่ยมันจะต้องรอผลอีกเจ็ดวันหลังจากนี้
แล้วก็หมอระบุด้วยค่ะเรื่องเกี่ยวกับการกินอาหาร
เพราะว่ามันมีมาตรการการปิดให้นั่งทานที่ร้านอาหารใช่ไหมคะ
คุณหมอบอกว่าการกินอาหารร่วมกันมันเป็นต้นต่อสำคัญของการแพร่ระบาด
แล้วคุณหมอก็บอกด้วยบอกว่าสิ่งที่ไม่อยากได้เลยเนี่ย
คือวัคซีนทิพย์แล้วก็เตียงทิพย์
ซึ่งวันนี้ทีมเราไม่มีเตียงว่างสำหรับรับผู้ป่วยโควิดวิกฤตฉุกเฉินของศิริราชเลย
แต่ความต้องการส่งต่อผู้ป่วยแบบเดียวกันนี้มาที่เรามีอย่างน้อยห้าราย
ก็เลยต้องชะลอไปก่อนเพราะว่ายังรับมาไม่ได้จริง
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณหมอนิธิพัฒน์บอกนะคะ
นอกจากนั้นค่ะทางด้านคุณหมอโอภาษพุทธเจริญ
หัวหน้าศูนย์โรคอุบัติใหม่ทางคลินิกโรงพยาบาลจุลาลงกร

ย้ายจากคลัสเตอร์คนงานเข้าไปในครอบครัวแบบเงียบ
คือเห็นการระบาดในกลุ่มครอบครัวเนี่ย
หลายที่แบบไม่เห็นที่มาที่ไปชัดเจน
สิ่งที่ต้องระวังคือการนำโรคจากข้างนอกเข้าในบ้านคุณ
แล้วในบ้านก็ต้องระวังนะบ้านไหนมีผู้สูงอายุ
รวมถึงเรื่องความเข้าใจเกี่ยวกับวัคซีน
ว่าฉีดวัคซีนแล้วมันจะไม่ติดเชื้อ
คุณหมอย้ำนะคะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย
ไม่ได้ช่วยลดการระบาดในระยะสั้น
ดังนั้นตอนนี้มาตรการส่วนบุคคลยังสำคัญที่สุด

เราก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยต้องล้างมือต้องเว้นระยะห่างนะคะ
ส่วนเรื่องของการจัดการงานศพของผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะคุณนะ
คือทางวัดราชประคองธรรมที่เพจ
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา

ตัวเลขตรงนี้มันน่าตกใจนะครับ
แค่วัดที่นี่ที่เดียวเผาไปเจ็ดศพแล้ว

และทุกศพทางวัดจะดำเนินการให้ฟรี
ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายใดนะฮะ
สำหรับคนที่มีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญ
ก็สามารถเข้าไปทางเพจของวัดราชประคองธรรม
เพื่อดูช่องทางการบริจาคได้นะฮะ

ช่วยเหลือสนับสนุนเรื่องเงินให้กับวัดมันก็เป็นเรื่องหนึ่งแล้ว
แต่ว่าข้อมูลที่วัดนำเสนอออกมาแบบนี้

ก็ถือว่าหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรนะครับ
มันสะท้อนเรื่องของตัวเลขผู้เสียชีวิตรายวันเนาะ
นี่คือขนาดวัดเดียวนะแล้ววัดอื่นล่ะ
เพราะว่าตัวเลขผู้เสียชีวิตนี่คือก็ครึ่งร้อยมาอยู่หลายวันแล้วนะ